ก็เกี่ยวกับพรบทารุณกรรมสัตว์นะครับ

ก็ต้องก็มาทำตามขั้นตอนไป
ครับเพราะว่ามันก็ภาพมันก็ออกมาตามตามที่เห็นนะเนาะ

พี่อยากพี่อยากฝากถึงคนที่เลี้ยงสุนัขไหมฮะ

ก็ คือยังไงดีล่ะ
ที่ว่า ฝากให้ จะทำร้ายอะไร เรา
ใช่มันมันมันมันก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ
แล้วเราเราเราแต่เข้าใจแหละว่าคน คนเราเลี้ยงเลี้ยงหมาหรือว่าเลี้ยงสุนัขอะไรเงี้ย
ความรักมันแต่ละคนมันมันรักหมาไม่เท่ากันหรอก

บางคนอาจจะคิดว่าเลี้ยงอย่างนี้มันดีที่สุด
เลี้ยงแบบนี้คือดีที่สุดอะไรเงี้ย
จริงมันไม่มีข้อตายตัวนะว่าแบบไหนดีที่สุด
แต่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดต่างหาก
ว่าคุณต้องอ่ามีสวัสดิภาพให้เขายังไงเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงดู เลี้ยงดูแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหมฮะ

แต่ในกรณีอย่างเงี้ยมันก็ได้เป็นอุทาหรณ์ไปเนาะแต่
แต่ก็ก็ได้พอได้คุยกับทางเจ้าของสุนัขแล้วเหมือนกัน
เขาก็เบื้องต้นเขาก็รับเราก็รับผิดทุกอย่างเนาะ เราก็ ค่ะ
แต่เราแต่เราก็ต้องก็ต้องบอกเขาแหละให้เขาเข้าใจใช่
ว่ากฎหมายก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย

เพราะมันจะได้ไม่เป็นแบบอย่างต่อไปว่า
ใช่ไหมใครจะไปทำอะไรสุนัขแล้วก็ได
อย่างเงี้ยซึ่ง ครับทางด้านผู้กำกับว่าไงบ้างครับ
ทางผู้กำกับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวจะขอปรึกษากับทางร้อยเวร
เรียบร้อยก่อนว่าตกลงว่าจะเอายังไงต่อ
ไป เนาะแต่ไงก็ต้องดำเนินคดีแหละครับ

ความผิดคือสิ่งเอ่อสิ่งที่ว่าเอ่อสุนัขน้องหมาเนี่ยทำเนี่ยเป็นวัยของเขาไหมคะ?

แล้วเป็นหมาพันธุ์ใหญ่เนี่ย ยังไงก็กัดเละไม่ต้องห่วง

คือคือถ้าจะเลี้ยงหมาพันธุ์ใหญ่เนาะ ค่ะ

หนึ่งคือเห่า สองคือกัด เพราะเขาจะคันเหงือกเขา
พอฟันกำลังขึ้นไง เขาจะแคะทุกอย่างที่ขวางหน้า ครับ
ต่อให้เรามีของเล่นไหมก็แทะไม่ไม่แทะ มันมันมันเห็นอะไรข้างใกล้ๆแทะหมด
แล้วแต่อารมณ์เขาเพราะงั้นต้องทำใจ
ถ้าคิดจะเลี้ยงเขานะต้องต้องต้องเผื่อใจไว้ก่อนเลยว่าต้องโดนแทะแน่นอน
อืมคือจะให้เขาอยู่นิ่งมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ครับ
มันเป็นสัญชาตญาณของเขาอยู่แล้วถ้าเราต้องการให้เขาอยู่นิ่งๆ
คุณเลี้ยงหมาพันธุ์ อะไรนะพันธุ์ปั๊ก อะไรพวกนั้นดีกว่า
ใช่ไหมเล็กๆ อืม คืออย่างเงี้ยถ้าเกิด ว่าจะมีการเลี้ยงหมาต้องศึกษาก่อนว่าเออพันธุ์นี้เป็นยังไงแบบไหนอะไรหรือเปล่าคะ คือคือจริงๆอะ
นะมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละถูกต้องแต่ แต่ด้วยพื้นเพคนไทยเนาะ อืม อืม ค่ะ
แล้วอย่างคือพรบสัตว์พรบคุ้มครองสัตว์เนี่ยจ
จริงมันมีมันมันมีก็ดีอยู่แล้วจริงแต่ว่ากฎหมายมันอ่อนมาก เข้าใจไหมครับอย่างที่เรารู้กันเนาะ ค่ะ
ซึ่งมันมันมันก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้คนมันเข็ดหลาบหรือว่าอะไรได้หรอกใช่ไหมมันก็ต้อง
ก็อย่างที่บอกครับผมมัน ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป ถ้าถ้าเราแต่เราไปแก้ในตัวตัวกฎบทกฎหมายได้ได้ดีตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะไรเงี้ย มันก็จะดีกว่า ค่ะ ค่ะ
หนูเลี้ยงพิษบูอะอันนี้หนูพูดเรียนตรงๆนะคะอันนี้อันนี้คือคุยคุยตรงๆอะนะพี่ว่าหนูรู้เพราะว่าพิทบูเทเรีย
พิทบูหนูเลี้ยงพิทบูก่อนหน้าไม่ใช่บูลลี่พิทบูก่อน แล้วก็น้องเสียไป gen หนึ่งแล้วก็ gen สองก็จะมีบูลลี่มาด้วย แล้ว ครับ ครับ ครับ

แล้วพอพอหลังจากรุ่นเจนนั้นเสียหมดแล้วเนี่ย เราก็เลยมาของน้อง ครับ
จริงหนูเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติของน้องหมา
ไม่ใช่ สี่ห้าครั้งก่อนหน้าเนี้ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ตลอด ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้มีการทำร้ายน้องรุนแรง
เราใช้มือตีเราใช้การสอนตลอด
แล้วแต่ในคลิปที่มันออกไปคือยอมรับจริง
แต่ว่ายังคนไปตีความว่าเราถ่ายเอาสนุก

คือตอนนั้นเราเพิ่งลงต้นไม้แล้วก็
เราก็ยังคุยกันอยู่ว่าเนี่ยขัดหน้าบ้านเลยขัดทุกอย่างให้เรียบร้อย
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีมีแขกค่ะมีมีคุยอีกวันหนึ่ง
แล้วทีเนี้ยปรากฏว่าน้องอะรื้อต้นไม้ด้วยความ
หนูยอมรับนะพี่ว่าแบบเราบันดาลโทษะเรา

หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบให้โดนหน้าน้องเลยนะแต่หนู
หนูหนูไม่หนูหนูไม่ปฏิเสธเลยที่หนูพูดตรงตรงนะ
ใครจะว่าหนูยังไงหนูก็โอเคหนูยอมรับ

ริงแต่สิ่งที่หนูใจหายที่แรกหนูยังรู้สึกดีใจ
ตอนที่ไลฟ์ว่าเออนมอะยังอยู่กับเราแล้วเราก็จะพาน้องอะ
ยังบอกว่าเดี๋ยวเราวันนี้จะพาน้องไปตรวจอาการเพิ่มเติม
สามวันเจ็ดวันหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน
แต่พอมันไม่ได้แล้วกระแสสังคมมันตีกลับแรงมาก
เราต้องยกให้มูลนิธิเนี่ยเราต้องเลือกตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าเลือกตรงไหนเลย
แต่ว่าแน่แน่น้องไม่อยู่กับเราแล้วหนึ่งอะเราอะ
เราไม่รู้ว่าคนเอาไปแน่นอนเขารักหมาแน่นอนคนที่จะเอาไป
ครับ แต่น้องอยู่กับเรานอนกับเราอยู่ในห้องแอร์
อยู่กับเราอะพี่เราเลี้ยงเหมือนลูกอะเราตีเรายอมรับ
พ่อแม่ตีลูกแต่ว่า เราไม่ได้กะให้เขา
แบบเจ็บป่วยรุนแรง หรือแบบ มีปัญหารุนแรงขนาดนั้นนะคะ ครับ
ครับ แล้ว แล้ว แล้วแล้วแล้วแล้วคือหนูหนูพูดตรงๆเลยพี่ว่า
ตอนนี้ใจสลายมากหนูว่าพอเสร็จตอนเช้าอะ
เมื่อคืนนี้คือนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะในบ้าน ก็คุยตลอดว่า ครับ
เดี๋ยวไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ ครับ
เดี๋ยวตอนแรกจะหาที่ที่ดีที่สุดให้หนู แล้วหนูก็มีการคุย
กับกับกับทาง The Voice พี่เก๋ว่า พี่เก๋จะดำเนินคดีหนูยัง